เป็นเวลาไม่ต่ำกว่า สอง สัปดาห์แล้วนะครับ
ความขัดแย้งในรัฐยักษ์ไข่ของพม่ารอบล่าสุดปะทุขึ้น
จนมีชาวโรฮิงญากว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คน
หนีภัยเข้าไปอยู่ในบังกลาเทศ
วันนี้รัฐบาลพม่าให้พาสื่อมวลชนเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งก็ยิ่งทำให้เห็นความขัดแย้ง
ระหว่างชุดข้อมูลของรัฐบาลพม่ากับคำบอกเล่าของชาวโรฮิงญา

และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับ
ที่ทำให้มีการล่ารายชื่อ
ขอถอนรางวัลโนเบลสันติภาพ
ที่เคยมอบให้กับนางองซานซูจี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ควันไฟสีดำยังคงปรากฏให้เห็นในรัฐยะไข่ของพม่า
ต้นเพลิงเป็นกระท่อมหลังหนึ่งในหมู่บ้านช่วยบาโฮ
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นโรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม

พบหนังสือเกี่ยวกับศาสนาอิสลามตกอยู่เกลื่อนพื้น
นี่เป็นสิ่งที่ผู้สื่อข่าวที่เดินทางไปพร้อมกับคณะของรัฐบาลพม่าพบในวันนี้
ใกล้กับจุดเกิดเหตุพบชายชะกันชาวยะไข่สิบคน

แย้งกับข้อมูลของเจ้าหน้าที่พม่าที่ระบุว่า
ชาวโรฮิงญาเป็นผู้เผาบ้านเรือนของตัวเองเพื่อสร้างสถานการณ์
เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านอื่นๆในรัฐยะไข่
ตำรวจพม่าในนี้บอกว่าชาวโรฮิงญาเผาบ้านตัวเองแล้ววิ่งหนี
เหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มขึ้นเมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
พวกเขาเผาบ้านตัวเองและหนีไป
ข้อมูลจากรัฐบาลพม่ายังขัดแย้งกับคำบอกเล่าของเคฟาเยสอุลา
ชาวโรฮิงญาที่หลบหนีเข้าไปในบังกลาเทศ
เขาเล่าถึงชีวิตที่ต้องสูญเสียน้องชายและน้องสะพ้าย
จากการถูกทหารและพระสงฆ์พม่าโจมตี
โดยที่เขาทำได้เพียงแบกร่างไร้วิญญาณของทั้งคู่
ออกจากพื้นที่เพื่อนำไปฝังอย่างสงบ
เขาเล่าว่าทหารพม่าบุกเข้าไปในบ้าน ยึดทรัพย์สินมีค่ารวมทั้งทองคำ
พร้อมทั้งขู่กระโชกทรัพย์สินเพิ่มเติม
เมื่อน้องชายของเขาบอกว่าไม่มีแล้ว
ทหารก็จับน้องสะพ้ายไปข่มขืน

ก่อนที่ทหารจะยิงซ้ำจนทั้งสองเสียชีวิต

ชาวโรฮิงญาซึ่งเป็นหนึ่งในคลื่นผู้อพยพกลุ่มนี้
ที่บอกว่าเขาถูกทหารพม่าและคนพุทธเผาบ้าน
เธอบอกว่ากองทัพและคนพุทธยะไข่เผาบ้านของเธอ
พวกเขาต้องการให้เราออกจากที่ดินของเราเอง
และเราไม่อาจทนกับความทรมานจากพวกเขาได้
เราจึงมาอยู่ที่บังกลาเทศ
ท่ามกลางสถานการณ์ในรัฐยะไข่ที่ตึงเครียด
นานาชาติจับตาเป็นพิเศษ
ในวันนี้เป็นอีกครั้งที่นางองซานซูจี
ที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่า

มีหน้าที่ต้องปกป้องพลเมืองทุกคน
But they are our citizens. It is our duty and we try our best. Uh, of course, our resources are not as uh, as com- complete and adequate as we would like them to be, but still we try our best and we want to make sure that everyone is entitled to the protection of the law. တော်၏အတိုင်ပင်ခံပုဂ္ဂိုလ် ထံသို့ ပေးအပ် ပါတယ်။ แต่คำกล่าว ของนางซู จีไม่ได้ทำให้นานาชาติ

มองการแก้ปัญหาในรัฐยะไข่ของเธอดีขึ้น

ไม่ยอมพูดถึงชะตากรรมของชาวโรฮิงญา
ที่มีรายงานตัวเลขมากถึงกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คน
เพิ่งหลบหนีเข้าบังกลาเทศ
จากความรุนแรงรอบล่าสุดที่ปะทุเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
ความไม่พอใจนี้ยังทำให้มีการล่ารายชื่อ

เรียกร้องให้ถอนรางวัลโนเบลสันติภาพ
ที่เคยมอบให้นางซูจีเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งจนถึงขณะนี้มีผู้ร่วมลงนาม

และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แม้จะมีการออกมายืนยันว่า

ไม่สามารถทำได้ก็ตาม จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน